อันนี้เนี่ยต้องเตือนผู้หญิงเลยครับ
ผู้หญิงคนนี้จะขี่เอาอุปกรณ์ทำงานไปให้สามี
แล้วไปในเส้นทางที่มันเปลี่ยวแต่ว่าเหตุเกิด

บ่ายสองอะ ใช่ฮะบ่ายสองเมื่อวานนี้ ทุนเนี่ยเหรอตรงทางตรงเนี้ยเหรอ
ป่าย่าข้างทางไหม ปรากฏว่าเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์โดนคนร้ายประกบมาแล้วถีบรถเธอเธอล้มโดนเอาไปทั้งมือถือเอาไปทั้งเงิน
ดีนะไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้นครับ นี่แหละครับ
เหตุการณ์เกิดบ่ายสองเมื่อวานนี้อยู่ตรงถนนคันคลองทิ้งน้ำหมู่สี่ตำบลศาลาแดง
อำเภอเมืองอ่างทอง คุณผู้ชมลองสังเกตดูข้างทางเนี่ย
ก็จะมีย่าขึ้นปกคลุมปกคลุมรกทึบทีเดียว
แล้วก็มันห่างไกลบ้านพักอาศัยคนแถวนั้นด้วยนะครับเปลี่ยวเลยล่ะ
นางจันเพ็ญผู้เสียหายครับอายุสามสิบสี่ปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอเธอยังตกใจกลัวอยู่เลยนะ
แล้วก็เนี่ยฮะเขาเปิดแผลให้ดูด้วยให้ดูบาดแผลถลอกเป็นทางยาวที่ขาซ้ายอะ
คุณผู้ชมฮะ นี่โอ้โหสงสารจริงๆคุณจันเพญฮะ
เป็นแบบนี้เลยแผลถลอกครับอย่างที่บอกไปคือ
เตอร์ไซค์เธอโดนถีบจนเสียหลักล้มแล้วขามันครูดไปกับพื้นถนน
เธอเล่าว่าเธอเนี่ยขี่รถจะไปหาสามีจะเอาเครื่องมือช่างไปให้
อีกแค่ห้าร้อยเมตรจะถึงที่ทำงานก่อสร้างจะเจอสามีอยู่แล้วนะ
ระหว่างนั้นครับเธอขี่สวนกับผู้ชายรูปร่างทวม
สวมเสื้อสีดำ สวมไอ้โม่งมาด้วยนะขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดง
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอีกฝ่ายเนี่ยขี่รถตามเธอมาถึงจุดเปลี่ยว
เอาเท้าถีบเธอจนรถเธอคว่ำเลย คว่ำไปปุ๊บทำยังไงล่ะ
คนร้ายจับเธอถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้าแต่ยังไม่ได้ทำอะไรครับ
ไปค้นค้นเสื้อผ้าเธอเอามือถือเธอไป เอากระเป๋าสตางค์ที่มีเงินสดอยู่สองร้อยหกสิบบาท อืม
แล้วพอนั่นน่ะมันย้อนกลับมามันขี่ตามหนูมา
จากมันถีบหนูเลยค่ะถีบหนูล้มลงไปเลยแล้วมันก็ชิงทรัพย์หนูไป
แต่มันก็แก้ผ้าหนูหมดเลยแต่เขาไม่ได้ทำอะไรหนู
ล่าสุดครับตำรวจชุดสืบสวนสภเมืองอ่างทอง
จับคนร้ายได้แล้วนะโอ้ทำงานว่องวัยครับเหตุเกิดบ่ายสองเมื่อวานนี้จับได้แล้ว
คนร้ายชื่อนายนัทธวุฒิสังใจสมหรือว่าโอม
อายุแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นเองครับ
คือเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยจำทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุได้
ได้แม่นเลยนะจำได้ครบทุกตัวเลขเลย
รวมไปถึงรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายผู้เสียหายก็จำได้หมดเลยครับ
โอ้โหความจำดีจริงทำให้คนร้ายเนี่ย
โดนตำรวจติดตามตัวมาได้อย่างรวดเร็วเลย
นายนัทวุฒิคนก่อเหตุรับสารภาพว่าเขาลงมือก่อเหตุจริง
และที่จับผู้เสียหายถอดเสื้อผ้าเพราะว่าไม่อยากจะให้ผู้เสียหายเนี่ย

กล่าวว่าพอถอดเสื้อถอดผ้าผู้หญิง

มือนกับว่าเขาโป๊แล้วเขาก็คงแบบขี่รถตามไม่ทัน

ใช่แต่ทีแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยจะล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า

เขาไม่ได้มีเจตนาจะล่วงละเมิดทางเพศครับ
ส่วนข้าวของผู้เสียหายอยู่ไหนล่ะ
นายโอมอ้างว่าย้อนกลับเอาไปคืนแล้ว

เนื่องจากเห็นข้อความที่เขียนไว้หลังรูปภาพของผู้เสียหาย
ที่ บรรยายถึงความรักที่มีต่อสามีด้วยคุณขวัญนะ
ผู้เสียหายเนี่ยเขียนไว้ว่า พ่อจ๋าของลูกหนูรักพ่อจ๋าคนเดียว
แล้วโอมบอกว่าเขาเองก็มีครอบครัวเหมือนกัน
เขาก็เลยมีสติขึ้นมานึกสำนึกผิดขึ้นมา
ก็เลยเอาข้าวของผู้เสียหายไปโยนทิ้งไว้ที่เดิมครับ
รับสารภาพเปล่า ของไปทิ้งไหน รับครับ
ของทิ้งแถวที่เกิดเหตุครับ
แต่ที่เกิดเหตุ ทำไมถึงไปทิ้งที่เกิดเหตุ
เพราะว่าจะเอาไปคืนครับ
เอาไปคืนทำไมต้องเอาไปคืน ไป
ตอนเปิดกระเป๋าเจอ เจอ ไอ้รูป
ภาพถ่ายแล้วก็ ตัวหนังสือเขียนว่า
พ่อจ๋าของลูก หนูรักพี่จ๋า
หนูรักหนูรักหนูรักพ่อพ่อจ๋าของลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

เรามีลูกเล็ก ใช่ครับมันจี๊ดเลยมันจี๊ดเลยคืออันนั้นผมไม่
โอมหรือว่านัทธวุฒิเนี่ยอ้างว่าตอนที่ก่อเหตุ

เท่านั้นครับเพราะว่าเห็นกระเป๋าที่เอวของผู้เสียหาย
ส่วนเจตนาจะลวนลามอะไรเขาไม่มีนะ

อย่างไรก็ตามทำผิดปุ๊บต้อง ได้รับ โทษตาม กฎหมายครับโอมครับตอน เกิดเหตุเราไปทำอะไรนะ
ดิฉันฟังเสียงผู้เสียหายผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ย

ยังไงก็ตามคุณมือเท้าครบอย่าทำเขาแบบนี้เลยนะคะ